ถึงแม้หน้าจอตอนนี้ ห้าแสนเก้า แต่ตรวจสอบล่าสุด เจ็ดแสนหนึ่ง เค ไปแล้ว

เร็วมากเมื่อกี้ก่อนที่จะเบรกนะหกแสนเก้าคุณผู้ชมแป๊บเดียวขึ้นมาเจ็ดแสนแล้วนะ
คนยังทวิตกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้เมื่อคืนคุณพิธาจะมีการทวิตขอโทษแล้วก็ตามทีนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยได้มีการเจรจาดึงชาติพัฒนากล้ามาสองเสียงร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแถลงคงแถลงข่าวกันนะครับ
ก็ทำให้นะฮะข้อมูลเมื่อคืนนี้ก็จะมีพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมดสิบพักด้วยกันนะฮะ
ทั้งหมด สามร้อยสิบหก เสียงก่อก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรคพลังสังคมใหม่พรรคเพื่อไทยรวมพลังพรรคใหม่
แล้วก็พักชาติพัฒนากล้าที่มีภาพของคุณกรปรากฏขึ้นมา
วิจารณ์กันเยอะดุเด็ดเผ็ดร้อนทำให้มีแฮสแท็กมีกรไม่มีกูดัน
แฮชแท็กนี้เจ็ดแสนหนึ่งทวิตเข้าไปแล้ว
แสนกว่าทวิตเข้าไปแล้วนะฮะเยอะเหลือเกินนะครับนะฮะ
เนื้อหาในการทวิตก็ทิศทางเดียวกัน
ส่วนหนึ่งบอกว่าโอ้ผิดหวังก้าวไกลเหลือเกิน
เพราะอะไรชาติพัฒนากล้าเขามีคุณกรเป็นหัวหน้าพัก
ซึ่งที่ผ่านมาคุณกรเคยเป็นแก่นำกปศ.
มีการไปผุดภาพคุณกรไปเป่านกวีน
แล้วก็บอกว่าถือว่าเป็นการผิดจุดยืนที่เคยประกาศเอาไว้
ว่าจะไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับทุกพักการเมือง
ที่สืบทอดอำนาจพระเด็จการ
โอ้โหมันก็ดุเด็ดค่อนข้างจะร้อนระอุในทวิตเตอร์
ไม่เพียงแต่กระแสในทวิตเตอร์นะฮะแม้แต่พักเก้าไกลเองนะ
โดยเฉพาะพักเก้าไกลที่นครราชศรีมาก็มีการออกเป็นแถลงการในโซเชียลเหมือนกัน
ต้านกับเรื่องนี้โดยระบุว่าไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลกับพักชาติพัฒนากล้า
และไม่สนับสนุนการจับมือตั้งรัฐบาลกับทุกพักการเมือง
ที่มีส่วนกับการสืบทอดอำนาจพระเด็จการ
อันนี้ก็ระอุเช่นเดียวกันนะครับ
หรือว่าทางด้านของคุณอำรัฐนะฮะซึ่งเป็นกรรมการบริหารพัก
มีการทวิตสั้นว่าดิฉันไม่สบายใจอย่างยิ่ง
ดูเดือดนะนะครับคนในพักเองก็บอกไม่สบายใจ
รวมไปถึงคุณพระฤทธิ์หรือว่าเพนกวินเอง
คุณพระฤทธิวามรักแก่นำกลุ่มรัศดรเอง
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คตั้งคำถามกับก้าวไกล

จนสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ไหวจริง
เพราะว่าไม่งั้นทวิตมันไปต่อมันดุแน่นะฮะ
ก็ทางด้านของก้าวไกลมีการออกแถลงการ

พรรคก้าวไกลขอโทษปมพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันจะฟังเสียงประชาชน
นะฮะแล้วก็จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพักชาติพัฒนากล้า
แล้วก็จะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจ
เพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อได้เสียงพอในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
ก็คือต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปจากทั้งหมดถึงจะได้นะครับในเสียงกึ่งหนึ่งนะครับ
เก้าไกลเองบอกว่าขอน้องรับคำวิจารณ์ทั้งหมดแล้วก็กราบขออภัยประชาชน
ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังพรรคก้าวไกลยืนยันจะจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล
และทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมืองนโยบายหลักของพักตามที่ได้หาเสียงเอาไว้
รวมไปถึงขอโทษพักชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาในครั้งนี้ลงนะครับ
แน่นอนนะฮะคุณพิทาเองถึงกับต้องทวิตเองว่าขอโทษครับ
ผมจะมรลึกไว้เสมอพักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก
โอ้เป็นวลีเด็ดที่เนี่ยฮะก็มีการทวิตเมื่อคืนนี้
แต่ว่าก็ทำให้ทวิตยังดันขึ้นไปตอนนี้ก็เจ็ดแสนกว่าเข้าไปแล้ว
แปลว่าดิวของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้าก็จบลง
จบลงเมื่อคืน จบลงสองเสียงแปลว่าสวตอนนี้ก็กลับมาที่สามร้อยสิบสี่เสียง
จากเดิมสิบหกอะนะสามร้อยสิบหกทีนี้ล่าสุดค่ะ
ความเคลื่อนไหวของทางด้านของนายสุวัสดิ์เองนะคะลิปตะพันลบ
ประธานชาติพัฒนากล้าแน่นอนว่าเจอกระแสข่าว
ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กมีกูมีกรไม่มีกู
หรือว่าจะเป็นแฮชแท็กไม่เอาพรรคชาติพัฒนากล้านะคะ
ทีนี้มันก็มีความเคลื่อนไหวต่างๆเกิดขึ้นเมื่อเช้ามีการแถลงข่าวล่าสุด
เช้าวันนี้เลยค่ะนายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบนะคะ
ประธานพรรคชาติพัฒนากล้ามีการแถลงข่าวชี้แจงในเรื่องนี้
บอกว่าภายหลังจากพรรคเนี่ยได้รับการติดต่อจากแกนนำพรรคก้าวไกล
ก็คือฝากฝั่งของคุณพิธาให้เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลปีหกหก
ก็มีการมีกระแสข่าวบอกว่าเอ๊ะมีการตอบรับแล้วแหละ
ว่าเดี๋ยวจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแต่ทีนี้เวลาถัดมาเนี่ย
ยุติการเจรจาต่างๆซึ่งทางพรรคชาติพัฒนากล้าเองก็บอกว่า
อะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าทางก้าวไกลจะยุติ
เอาผมมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลสองเสียงสสที่เราได้ในพรรคเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณพรรคก้าวไกลด้วยแล้วกันนะ
ที่อุตส่าห์เรียนเชิญทั้งพักเลยที่มีจำนวนสสสองเก้าอี้นะคะ
ว่าที่สสสองเสียงอย่างไรก็ตามค่ะ
ทางพรรคชาติพัฒนากล้าก็ยืนยันแล้วก็ยึดหลักการเดิมคือ
ให้เสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนตัวพรรคแล้วเนี่ย
ไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะคะขณะที่พรรคก้าวไกลค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะหลังจากที่คุณพิธาได้โพสต์ไปเมื่อคืนตอนห้าทุ่ม
พรรคก้าวไกลเองก็ยืนยันว่าไม่มีแถลงข่าวด้วย
เพื่อป้องกันการไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าความเข้าใจคาดเคลื่อนกันไป
ไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวใดๆก็ตามแต่ให้ติดตามทางช่องทางหลักของพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะคะ
ทีนี้นอกจากกระแสข่าวของแฮชแท็กมีกรไม่มีกูกันแล้ว
ก็ยังมีอีกหนึ่งดราม่าในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้น ก็คือกูไม่เอาพรรคใหม่
พรรคใหม่คือหนึ่งคะแนนนะคะหนึ่งคะแนนของว่าที่สสในพรรคใหม่ที่คุณพิธาและก็ทางก้าวไกล
มีการดิวเข้ามาที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ซึ่งตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับมีความแตกต่างกันในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าม.
ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสว่าพักใหม่จะมีการแก้บทลงโทษของม หนึ่งหนึ่งสอง ให้รุนแรงขึ้น
ก็เลยกลายเป็นกระแสในโซเชียลที่ทำให้ด้อมส้มแล้วก็ประชาชนไม่โอเค
ไม่ต้องการที่จะให้พรรคใหม่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็เลยเกิดเป็นเทรนด์กระแสกูไม่เอาพรรคใหม่ขึ้น
ก็กลายเป็นอีกกระแสแฮชแท็กยอดฮิตนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางพรรคใหม่ทีเนี้ย
ก็มีการเหมือนกับออกแถลงชี้แจงในเรื่องนี้ที่คนหลายๆคนเข้าใจว่าพรรคใหม่จะให้แก้บทลงโทษรุนแรงขึ้น
พรรคใหม่ยืนยันว่าไม่มีนโยบายในการแก้กฎหมายอาญามหนึ่งหนึ่งสองให้โทษแรงขึ้น
หรือไม่ได้มีการที่จะให้แก้ถึงขั้นประหารชีวิตแต่อย่างใด
โดยพรรคใหม่เนี่ยมีนโยบายหลักคือเกี่ยวข้องกับการทุจริตเท่านั้น
ทุจริตเท่านั้น อันนี้พรรคใหม่ยืนยันแบบนี้นะคะ
โดยมีการกำชับแล้วก็ตักเตือนกรรมการบริหารพรรคที่พูดถึงในสื่อออนไลน์แล้วแหละว่าต้องขออภัยด้วย
ในความเข้าใจคลาดเคลื่อนไม่ได้มีการแก้มหนึ่งหนึ่งสองแต่อย่างใดนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะการเลือกตั้งที่ผ่านมานี้นะคะทางพรรคใหม่ก็มีสสได้หนึ่งคนด้วยกันหนึ่งคะแนนเสียงเก้าอี้สส
แล้วก็มีการประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของพรรคว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไม่มีเงื่อนไข
สรุปตอนนี้นะเราตัดพรรคชาติพัฒนากล้าออกไปสองเสียงแสดงว่าตอนนี้ทางด้านของก้าวไกลสามารถรวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบสี่เสียง
แล้วก็รวมกับท่าทีของสวซึ่งออกมาบอกว่าหนุนให้คุณพิทาเป็นนายกอีกสิบหกเสียง
เท่ากับว่าตอนนี้ก้าวไกลสามารถรวมเสียงได้ถ้าเกิดบวกสวนะสามร้อยสามสิบเสียงแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วมันต้องเกินกึ่งหนึ่งคือต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกก็ยังขาดอีกสี่สิบหกเสียง
ซึ่งสี่สิบหกเสียงนั้นต้องไปลุ้นในกลุ่มสวที่เหลือว่าจะมีใครหนุนโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่
แต่ว่าตอนนี้เทนทวิตนี้ไปที่ เจ็ดแสนสี่พัน ทวิตเข้าไปแล้ว
ก็เป็นเรื่องของการจับตาในการจัดตั้งรัฐบาลก้าว ไกลนะ นะครับ
บอกว่าทำใจร่มกับเรื่องของการเมือง
เพราะมันก็คือเกมการเมืองอยู่ดีนะครับ